เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เจ้าสัวเปรมชัย
พร้อมพักพวกอีกสามคนรวมทั้งหมดสี่คน
เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ใช่ครับก็ต้องดูความคืบหน้าทางคดีแล้วกัน
สืบสวนสอบสวนบุคคลทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
วันนี้พาดหัวข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

หัวหน้าชุดพญาเสือแฉเปรมชัยปลูกบ้านบนภูเขา
ครอบครองพื้นที่ภูเขาทั้งลูกเลย

นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เปิดเผยออกมากับตำรวจ
ตอนนี้หัวหน้าชัยวัดบอกว่าจะต้องไปดูซิ
ว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรือเปล่า

ส่วนผู้ใหญ่ให้กำลังใจให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียนเพราะเมื่อวานหัวหน้าวิเชียนเนี่ย
พาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลประตู ทางเข้าอุทยานนะฮะไปพบพนักงานสอบสวนอะนี่เป็นความ คืบหน้าครับ อา ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คือหัวหน้าวิเชียรชินวงศ์เนี่ยพาลูกทีมนะคะซึ่ง
ทำหน้าที่อยู่บริเวณจุดที่เปิดไม้กั้นให้กับทีมนี้เข้าไป
เข้าไปสอบปากคำนะคะกับตำรวจสพทองผาภูมิ

เป็นของตำรวจสพทองผาภูมินะคะ
ตอนนี้ที่ตำรวจจะต้องสอบปากคำ

สองท่านนี้ที่ทำหน้าที่เปิดประตูไม้กั้น
ในวันที่เจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวกเข้าพื้นที่ป่า
เข้าพื้นที่อุทยานวันที่สามกุมภาพันธ์
และอีกหนึ่งคนก็คือนายนพดลไง
อดีตข้าราชการของกรมอุทยาน
แล้วก็ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาให้บริษัท

เมื่อวานสอบสองพยานปากสำคัญนี้แล้วนะฮะ
พยานสองปากนี้ก็คือที่บอกว่าทำหน้าที่อยู่ที่บริเวณไม้กั้น

ก็คือจะไปสอบถามว่าทำไมถึงเปิดให้

แล้วใครเป็นคนสั่งมาให้ดูแลความปลอดภัยและเปิดไม้กั้น
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าและทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า
เดินทางเข้าพร้อมกับนายวิเชียนชินวงศ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
ไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรทองผาภูมินะคะ

ซึ่งทำหน้าที่บริเวณประตูทางเข้าโดยเป็นผู้เปิดประตูให้กับนายเปรมชัยกรรณสูตร
ประธานบริษัทอิตาเลียนไทยพร้อมกับพวกรวมสี่คนเข้าไปในเขต
โดยตำรวจใช้เวลาสอบปากคำประมาณสองชั่วโมงค่ะ
ซึ่งระหว่างเจ้าหน้าที่ให้ปากคำภายในห้องนี้
นายวิเชียนก็รอลูกน้องอยู่ด้านหน้าสีหน้าปกตินะคะยิ้มแย้มด้วย
ไม่ได้วิตกกังวลในคดีแต่อย่างใดบอกแบบนี้
แล้วก็บอกว่าตอนนี้สบายใจค่ะไม่ต้องห่วงว่าจะท้อถอย
และพร้อมทำหน้าที่ดูแลทุ่งใหญ่นะเรสวนต่อไป

ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทางผมจะท้อถอยนะครับ
ทีมงานทุ่งใหญ่ทุกคนพร้อมสู้กับเรื่องนี้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเป็นเรื่องหน้าที่นะครับ นะครับ
ก็บอกโอ้ไม่ต้องห่วงพวกผมเองตัวผมเอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมที่จะสู้
เพราะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและหน้าที่

ขณะเดียวกันนะคะทางฝั่งของคนที่จะเข้าไป
เข้าไปสี่คนตำรวจก็จะต้องไปตรวจที่บ้าน
เพื่อไปหาหลักฐานเป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งที่ตำรวจจะต้องรวบรวมหลักฐานนะคะ

แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคนชี้เป้าให้นายเปรมชัยเนี่ย
มีกระแสข่าวว่าทำหน้าที่เป็นพราน
เพราะมีความชำนาญในเรื่องของสัตว์ป่า
ทั้งการแกะรอยหาจุดที่สัตว์ป่าเดินผ่าน
เนื่องจากพ่อของนายธานีสนิทสนมกับนายเปรมชัยมาก่อน

ส่วนตัวนายธานียังเปิดร้านอาหารป่าอยู่หลายแห่ง
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเพื่อที่จะพิสูจน์ในเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปตรวจสอบร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นของคนใกล้ชิดของนายธานีอีกทีนึงนะ
ทีนี้เมื่อไปถึงพบว่าร้านนี้ไม่เปิดให้บริการ
มีเพียงการตั้งป้ายพร้อมเบอร์โทรศัพท์ตั้งอยู่หน้าร้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทีมข่าวก็เลยโทรไปนั่นแหละติดป้ายเบอร์โทรศัพท์ไว้ใช่ไหม
เราก็เลยโทรตามไปอีกทีเพื่อสอบถามเกี่ยวกับร้าน
ตัวเจ้าของร้านบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจภูทรบางกรวย
ก็ได้มาตรวจสอบที่ร้านอาหารจนทำให้ร้านได้รับผลกระทบ
ทีมข่าวจึงบอกให้ชี้แจงแต่ทางร้านกลับปฏิเสธ
ร้านนี้อยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนะ
เป็นคนรู้จักกับนายธานี ไปฟังเสียงเขาชี้แจงค่ะครับ
สอบถามหน่อยคุณพี่อยากจะคุยกับพี่ตอนนี้
ร้านพี่ได้รับผลกระทบอะไรไหมหลังจากมีข่าวออกมาเนี่ย
ไม่อะค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ไหมครับ แล้วแล้วตอนนี้คุณพี่อยู่ที่ไหนครับ
ออกมาธุระข้างนอกค่ะ ออกมาธุระข้างนอกใช่ไหมครับ
เอาคุณพี่แล้วแล้วที่แบบว่ามันมีประเด็นที่ว่าร้านคุณพี่เนี่ยเห็นเขาบอกว่า
มีมีแบบว่ามีการขายอาหารป่าด้วย อ่าไม่ตอบอะไรนะคะอ่าแค่นี้แหละ

เดี๋ยวเราจะแจ้งตำรวจด้วยว่าเนี่ยเข้ามาทุกวันเลยเราไม่มีอันจะขายของ
แล้วเดี๋ยวช่องนู้นช่องนี้ไม่รู้อะไรยุ่งกันไปหมด
ใคร ถ้าอยากรู้ให้ไปถามที่ตำรวจ ใครเข้ามา ถ้ายังไม่เลิกมายุ่งมาวุ่นวายนะ
จะแจ้งพวกตำรวจด้วยว่ามาให้มาดูพวกนักข่าวด้วยมายุ่งมาอะไรทุกวันเลย

ไปหมดแล้วทุกวันนี้ ก็ก็อยากให้คุณพี่ออกมาชี้แจง

คุณนี่แหละพวกนักข่าวนี่แหละพวกตำรวจพวกอะไรเขามาคุยมาอะไรครั้งเดียวเขาก็จบแล้วแต่พวกคุณเนี่ยไม่จบกันสักช่องหนึ่งเดี๋ยวช่องนู้นมาช่องนี้มา
คนนู้นมาคนนี้มาไอ้ที่วุ่นวายไอ้ที่ขายไม่ได้ที่มีปัญหาก็เพราะไอ้พวกคุณนี่แหละ ไม่ก็

เดี๋ยวครับผมผมผมก็อยากให้คุณพี่ออกมาชี้แจงหน่อยไงครับ

จากนั้นทีมข่าวก็เลยไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าร้านนี้เป็นร้านของน้องสาวนายธานี

ขายอาหารประเภทปลาเผาและอาหารอีสานทั่วไป
ชาวบ้านแถวนั้นเขายืนยันไม่ได้มีการขายอาหารป่าที่จุดนี้นะคะ
ส่วนร้านอาหารของนายธานีอยู่ในซอยถัดไปประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
จากนั้นทีมข่าวของเราก็เลยต้องเดินตามไปนะคะไปไปที่ร้านอาหารของนายธานีได้พบกับร้านของนายธานีจริงๆเป็นตึกแถวสองคูหา
วันนี้ไม่เปิดนะคะวันที่ทีมข่าวเราลงไปเนี่ยไม่เปิดแต่มีคนในร้านกำลังเตรียมวัตถุดิบก็เลยเข้าไปสอบถามกับผู้หญิงที่นั่งล้างไก่อยู่ที่หน้าร้าน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าตัวเองเป็นภรรยาของนายธานีเองส่วนสามีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ที่ร้านนี้แล้ว
และยืนยันว่าที่ร้านไม่เคยมีการลักลอบเอาเนื้อสัตว์ป่าคุ้มครองมาขายและไม่เคยเห็นหน้านายเปรมชัยมาก่อนด้วย
วันเกิดเรื่องเนี่ยสามีบอกว่าจะเดินทางไปทำธุระที่กาญจนบุรีกระทั่งมาทราบเรื่องตัวเองก็ตกใจเป็นอย่างมากเหมือนกันเพราะสามีไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ

ที่เขามาดูอาจจะเป็นว่าเออ มันมีข่าวมาว่า ทางร้านอะคือแบบว่ามีการขายลักลอบขายอาหารป่าแล้วก็เป็นพวกสัตว์สัตว์สงวนอะไรแบบเนี้ย ทางร้านเรานี่ทางร้านเรายืนยันไหมครับ ปกติร้านเรานี่ขายขายอะไรพี่ อืม ไม่มี มีไม่มี ก็ดูตามป้าย เนี่ยมันมีมันก็มีเมนูก็มีพวก
คังอะไรพวกเนี้ยของป่ามันมีนะมันก็มีพวก

อย่างเงี้ย แล้วปกติพี่ธานีนี่เขาก็เป็นพ่อครัวอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ อ่าเขาก็

กันอยู่นี่แหละ เอามีดไปไหนอะ
ชิมดิยังไงมั่งวะ กบนกปลาไหลอะไรพวกนี้หมูป่าอันนี้เราใช้แบบแกงป่าอะไรอย่างงี้

แต่มันก็คือแบบพวกแกงป่าอะไรพวกนี้ไง
แล้วทางคุณพี่ธานีเขาเคยเอาพวกเนื้อสัตว์สัตว์ป่าที่ไปล่ามา

เขาจะไปล่าที่ไหนมาเขาทำงานอยู่นี่

แล้วทางคุณเปรมชัยนี่เขาเคยเคยเดินทางมาที่ร้านเราไหมครับพี่

พี่นี่รู้จักกับเขาไหมไม่รู้ไม่เคยรู้

พี่ธานีนี่เขาออกไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานตามป่งตามป่าไปล่าสัตว์ล่าสัตว์กับพี่เปรมชัยนี่
เดินทางนี้บ่อยไหม

เขาก็ทำงานทุกวันอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหน

น้องเขาไปยุ่งกับเขาอันนั้นเขาด่านะ

เขาไม่นี่หรอกเขาไม่รู้เรื่อง

นอกจากนี้ภรรยาของนายธานินบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับ

เพราะว่าต้องขายของหาเลี้ยงครอบครัว
ยืนยันบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วก็ทราบ